เขาเหมือน เหมือนล่วงลงไปเหมือนเหมือนม้อยลงไปอะเนาะ ผมก็จับเขาเขย่าเขย่าปุ๊บนี้ก็ตา
เหลือบ เหลือบเก่ง ผมก็กลับรถตอนนั้นอยู่หน้าโรงเรียนวัดยางอะนะ
กับรถนึกถึงอย่างเดียวคือ ไปโรงพยาบาล
มาถึงตรงแยกคูหาสวรรค์แยกหมวก
รถติด ผมหมดปัญญาณเวลานั้นผมจะช่วยลูกผมยังไง
พอดีมีน้องอ่าบิ๊กไบค์เนี่ย อ่าชื่อเอกพลอิทธิพลอะนะ
เขาผ่านมาพอดีเขาบอกพี่ไปรถผม ช่วงนั้นผมก็ไม่มีทางเลือก
ต้องไปเนาะ ก็เลยโอเคเขาค่อยโบกรถให้เคาะกระจกคนนู้นคนนี้ให้ก็
ผมก็อุ้มลูกผม ตามที่ในคลิปนะพาดบ่าแล้วผมขึ้นซ้อนท้ายไป
ก็ถึงมือหมอปุ๊บผมคิดว่านะ ถ้าถึงช้ากว่านั้นอะ
ลูกผมจะเป็นยังไงผมก็ยังไม่รู้ เพราะว่าไปถึงมืออ่าห้องฉุกเฉินนะ
พยาบาลชุดแพทย์เขาดูแล้ว น้องเขาชักเกร็งมือเขาเริ่มหงิก
ตัวก็ซีดปากเริ่มเขียว ผมใจไม่ดีผมผมก็ออกมาพอดี
ก็ออกออกมาขอบคุณคุณอิทธิพลเขาขอเบอร์เขาไว้แล้วก็รีบก็กลับไปดูลูกนั่นคือเหตุการณ์วันนั้นครับแต่คือในใจลึกๆผมต้องขอบคุณเขาแล้วก็อย่างที่พูดแค่
ใจน้องก็หายดีนะให้น้องช่วยขอบคุณด้วยเนาะ